แม็กกี้อาพางคุณผู้ชมข้าเธอป่วยเป็นงูสะวัตรและที่สำคัญอาการหนักมากฟังตกใจงูสะวัตรขึ้นเหี้ยวหุ้มสมอง
แฟนตกใจเลยค่ะใช่แล้วคุณผู้ชมอันตราย
โรคงูสวัสดิ์นี่แหละที่มักเกิดขึ้นกับผิวหนังนะคะ
แต่กับสาวแม็กกี้ในคราวนี้ลุกลามเข้าไปที่เยื่อหุ้มสมองเลย
อาการที่เกิดขึ้นก็คือถ่ายละครอยู่ดีปวดหัวหนักมาก
กินยาก็ไม่หายจนวูบคากองต้องหามส่งโรงพยาบาลค่ะ
นอนหยอดน้ำเกลือถึงประมาณแปดวันเต็มเลย
ซ้ำร้ายคุณผู้ชมค่ะพอตรวจดีนะ
พบเซลล์สองร้อยยี่สิบสามตัวเป็นไวรัสซะงั้น
ปกติคนทั่วไปเนี่ยเจอแค่ห้าตัวเท่านั้นเองคุณผู้ชม
แต่นี่คือเจอทั้งสองร้อยยี่สิบสามตัว
งานนี้เจ้าตัวเลยภาวะเลยค่ะเข้ารักษาทั้งทางแพทย์และความเชื่อนะ
เพราะว่ามีอาจารย์วัดดังค่ะทักว่าแม็กกี้นะโดนทำของใส่หรือเปล่า
ร้อนใจจนหลังออกจากโรงพยาบาลค่ะ
ต้องตระเวนอาบน้ำมนต์กันโอ้ทั่วทุกสารทิศเลยค่ะคุณ
เราก็ตกใจตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยฉันเป็นอะไรฉันเป็นได้ยังไงอะไรอย่างนี้อยู่มันก็มา
แล้วก็จริงก่อนหน้านี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมาก
ภูมิต้านทานต่ำก็เลยทำให้เราติดเชื้อ
ต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองค่อนข้างเยอะเลย
มีคนทักเหมือนกันว่าแบบโดนของอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เพราะว่ามีพระหรืออะไรก็ทักเหมือนกันแล้วก็แต่ก็ไปอาบน้ำมนต์
มีคนแบบหมดสัญญาเยอะ
ยังไม่ถึงคิวเรามั้งนี่เราก็ต่อไปแล้วรอบสอง ก็ยังยังยังอยู่ในรอบสองอะ ก็อยู่ยาวไปเลย เออเรื่องงูโรคงูสวัสด์เนี่ยอันตรายนะคุณแม่ดิฉันก็เป็นเหมือนกันนะคะที่สำคัญมันไม่ได้ขึ้นที่ในสมองเดียวนะ ขึ้น
ทีมันอาจจะนี่เข้าไปในลูกตาด้วย อันตราย
เพราะฉะนั้นตรวจสอบร่างกายของตัวเองให้ดีด้วยกันละกันนะคะ